ในบ้านเราครับก็เล็งเห็นความสำคัญเรื่องนี้นะครับ
เพราะว่ามีโครงการในการก่อสร้างสนามกีฬา

ของกรมพละศึกษา วัตถุประสงค์

ในการออกกำลังกายเล่นกีฬา
รวมถึงการทำกิจกรรมนันทนาการ

กรมพละศึกษาได้สร้างสนามกีฬา
ส่งมอบไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย แห่งทั่วประเทศ

ตามแนวนโยบายที่วางไว้
กรมรักษาเนี่ยมีหน้าที่ในการพัฒนา
เรื่องสิ่งอำนวยความสะดวก

นั้นสนามกีฬาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง
ในการเป็นภารกิจของกรมศึกษา

ก่อสร้างสนามกีฬามาตั้งแต่ปี สองพันห้า

ก็จะมี ก็มีสนามฟุตบอล นะครับมีโรงยิม
มีลานอเนกประสงค์ หลักๆ

ที่กรมพละศึกษาพยายามที่จะปรับแก้
คือการหาพื้นที่ก่อสร้างสนาม

เพื่อความสะดวกในการมาออกกำลังกาย
รวมทั้งปัญหาการส่งมอบสนาม

ไม่ปล่อยให้สนามกีฬานั้นลกล้าง

ย่าก็ขึ้นเต็มท่วมควายก็เข้าไปกิน

ตรงไหนต้องการโรงยิมก็โรงยิมไป
ตรงตรงไหนต้องการแค่ลานอเนกประสงค์มีพื้นที่งานสองงาน
ก็ลานอเนกประสงค์ไป ตรงไหนต้องการสนามฟุตบอลก็ฟุตบอลไป
ล่าสุดกรมพละศึกษาเตรียมแผนขยายโครงการนี้ออกไปอีก สาม ปี
หากทำได้ตามเป้าหมาย แน่นอนว่าจะเกิดผลดีต่อสุขภาพคนไทย
ในการมีสถานที่ออกกำลังกายอย่างทั่วถึง
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน